สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะตื่นเช้าขึ้นมามองฟ้าขึ้นไป
ไม่สดใสเอาเสียเลยค่ะท้องฟ้ามืดครึ้มแต่ถึงจะไม่มีแดด
แต่อุณหภูมิกลับเพิ่มสูงขึ้นค่ะ

จากการตรวจสอบเราพบว่ายังคงมีลมค่ะ
อบความชื้นจากทะเลจีนใต้พัดเข้าปกครุมประเทศไทย
ทำให้หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกนะคะมากเพิ่มขึ้นถึง สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักค่ะ Today, you might notice that the temperature is rising. After today, many parts of the country will face with rain and thunder showers. So grab your umbrella, you might need one.